มาดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นและเป็นพาดหัวใหญ่ตรงนี้นะครับ
อุกอาจฮะสามวัยรุ่นบุกปล้นปั๊มน้ำมันย่านคลองสองจังหวัดปทุมธานีนะครับ
จากนั้นมีการยิงพนักงานจนสาหัสนะครับ
ก่อนที่จะปาระเบิดเปิดทางหนี
พยานเล่านาทีระทึกให้ฟังนะครับ
บอกว่าสามวัยรุ่นที่มาปล้นปั๊มเข้ามาลื้อค้นลิ้นชักเก็บเงิน
ส่วนตัวของพนักงานสาวคนเจ็บร้องตะโกน
ทำให้คนร้ายยิงสวนยิงเข้าไปใต้ราวนมขวา
จนได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้อุกอาจจริงเกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะครับ

ปั๊มน้ำมันแห่ง๑ถนนลำลูกกาคลอง๒
ที่ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยด่วนเลยนะครับ
พบพนักงานสาวชื่อนางสาวธัญญาการกุลเสวกอายุ สี่สิบสอง ปี
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะว่าถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิด
เข้าที่ชายโครงด้านขวาสองนัด
กู้ภัยเข้าช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนนะครับ
ส่วนพนักงานปั๊มอีกคนนึงซึ่งเป็นผู้ชายนะครับ

เล่าด้วยความระทึกแล้วก็ยังตกอกตกใจอยู่นะครับ

อายุประมาณสิบแปดปีขึ้นไป

ทีนี้เขาตะโกนถามว่าทำอะไร
จากนั้นคนร้ายทั้งสองคนก็เดินปรีเข้าไป
ตู้แคทเชียร์สองแล้วก็กวาดเอาทรัพย์สินไปนะครับ
ได้เป็นเงินสดทั้งหมดสามพันห้าร้อยบาท
แล้วก็พนักงานขออภัยแล้วก็โทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่อง
จากนั้นพนักงานสาวที่ได้รับบาดเจ็บที่ถูกยิง
ร้องตะโกนขึ้นมาขอความช่วยเหลือ
ทีนี้ครับหนึ่งในสองคนร้ายได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบขนาด
ยิงใส่พนักงานสาวจนได้รับบาดเจ็บทันทีนะครับ
นี่นะครับก็เล่าเหตุการณ์ประทึกให้ฟังนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่คนร้ายได้เงินแจกจากตู้จากลิ้นชักไปแล้ว

แล้วก็นางสาวธัญการผู้บาดเจ็บร้องตะโกนขึ้นมา
ทำให้หนึ่งในสองคนร้ายหันมาใช้อาวุธไม่ทราบขนาดยิงสวนเข้ามา
กระสุนโดนที่ราวนมขวาจนได้รับบาดเจ็บ
หลังจากนั้นคนร้ายวิ่งหนีออกไปริมถนนเพื่อจะหลบหนีนะครับ
ทางพนักงานปั๊มก็รีบโทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยได้ทราบนะครับ

ด้านของพยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
บอกว่าขณะนั้นเนี่ยเขาอยู่หน้าตึกริมถนนข้างปั๊มน้ำมันนะครับ
เห็นชายวัยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีมาด้วยกันสามคน

ส่วนคนขับสวมโม่งสีดำนะฮะ
ไม่ทราบทะเบียนรออยู่ริมถนน
ได้ยินคนขับบอกให้เพื่อนสองคนเข้าไปในปั๊ม
ดังนั้นตอนก่อเหตุนะจึงมีแค่วัยรุ่นสองคนเข้ามาก่อเหตุในปั๊ม
ส่วนอีกคนก็รออยู่ที่รถจักรยานยนต์นะครับ
จากนั้นทั้งสองคนได้เดินเข้าไปภายในปั๊มน้ำมัน

พยานที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องเอะอะโวยวาย
จากนั้นได้ยินเสียงปืนดังสองนัด
ที่คนร้ายทั้งสองคนจะวิ่งมาขึ้นรถจักรยานยนต์
ที่จอดรออยู่ริมถนนแล้วก็รีบขี่หลบหนีกันไปนะครับ
โดยคนร้ายที่เป็นคนขับได้หยิบวัตถุคล้ายระเบิด

แล้วก็ขับรถมุ่งหน้าไปทางคลองสองที่คูคศนะครับ
เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์อุกอาจจริงนะฮะ
เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ

แล้วก็ต้องมีชุดนี้ด้วยฮะเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน
ทำการตรวจสอบก้อนคล้ายระเบิดปิงปองหนึ่งลูก
แล้วก็เหรียญสิบแล้วก็เหรียญห้าบาทรวมยี่สิบห้าบาทตกอยู่
แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมัน

และติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ
ถือว่าเป็นคดีอุกอาจที่ตำรวจต้องทำงานเร็วเต็มที่แล้วฮะ
เพราะว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับ